ความรักไม่สมหวังผู้ชายชาวตรังคนนี้ปิดบ้าน
เคลียร์ปัญหากับแฟนสาว แล้วปิดอยู่นานกว่า แปด ชั่วโมง
สัญญาณไม่ดีแล้วในที่สุดครับ
ตกลงกันไม่ได้ผู้ชายคนนี้ยิงผู้หญิงสองนัด
เธอเสียชีวิตที่เก้าอี้ไม้นะฮะ
เขาหวังจะยิงตัวตายจบปัญหาไป
แต่ล่าสุดเขาไม่ตายฮะ อาการยังโคม่าครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้ครับ
ตำรวจสภย่านตาขาวจังหวัดตรังครับ
เข้าตรวจสอบในบ้านหลังหนึ่งหมู่แปด
ตำบลลำขนุนตำบลนาชุมเห็ด
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวฮะตรงประตูหลังบ้านเนี่ยไปเจอร่างของนายวีรพงศ์พรมราช
หรือว่าดอยดอยอายุยี่สิบหกปีครับ ถูกจ่อยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
เข้าที่ใต้คางกระสุนทะลุศีรษะหนึ่งนัดเขานอนหายใจรวยรินรวยรินอยู่
มือขวากำปืนอยู่ครับนิ้วเนี่ยยังสอดอยู่ในโกร่งไกลปืนเลย
ใกล้กันครับพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกกู้ภัยรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
ไปดูในบ้านโอ้โหข้าวของเกลื่อนกระจัดกระจายครับคุณผู้ชมครับ
แล้วที่เก้าอี้ไม้เจอร่างของนางสาวสุนันทาแสงโพหรือว่าเนเนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นคนเลยนะเป็นชาวเลยนะครับเป็นแฟน เสียชีวิตจมกองเลือดหลังพิงผนังบ้านอยู่
ถูกยิงด้วยนะฮะน่าจะเป็นปืนกระบอกเดียวกันนะครับ
เข้าที่กกหูขวาทะลุศีรษะหายปลาร้าซ้ายกระสุนฝังใน
แล้วก็พบปลอกกระสุนสองปลอกครับ นางสายเพลพรมราชอายุห้าสิบเก้าปี
แม่ของดอยเนี่ยเล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยคบกับแฟนผู้หญิงคนนี้มาได้สองปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเห็นมีปัญหาอะไรกันกระทั่งหกเดือนก่อน
เดือนก่อนฝ่ายหญิงไปทำงานที่ประเทศกาน่าฮะ
นี่ครับนี่รูปที่เคยถ่ายคู่กันไว้ก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
ผู้หญิงไปทำงานที่กาน่านะฮะแล้วสังเกตว่าลูกอะเครียดถึงต้องกินยานะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนกระทั่งสามวันก่อน
ฝ่ายหญิงเนี่ยกลับมาอยู่กับลูกชาย ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุสี่โมงเย็นครับแม่จำได้ลูกบอกกับแม่บอกว่า
แม่แม่ไปบ้านญาติก่อนนะลูกจะขอเคลียร์ปัญหากับแฟนที่บ้านสองคน
นี่ฮะเราทำภาพจำลองเหตุการณ์จำลองให้ดู
เขาล็อกกุญแจบ้านครับ พี่สาวที่อยู่บ้านติดกันได้ยินเสียงทะเลาะนะฮะ ค่ะ
ทะลุลอดออกมาจากบ้านเลยนะครับไม่มีใครกล้าไปยุ่งฮะ
จนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดครับปั้งปั้งแล้วก็ไปอีกปั้งหนึ่ง
จนกระทั่งไปเห็นทั้งคู่นอนจมกองเลือดอยู่ครับ

นางระลองศรีคูณอายุห้าสิบปีค่ะเป็นป้าของนางเสาเนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกแบบนี้ว่า
เอาจริงไม่รู้เลยนะป้าก็ไม่รู้ว่าหลานมีปัญหาอะไรกับแฟนเขา
เพราะป้าไม่ได้ติดต่อกับหลานเนี่ยเกือบครึ่งปีแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่อยากจะติดใจอะไรเพราะมันถือว่าเป็นเรื่องของคนสองคน
วันนี้มีโอกาสพูดคุยกับญาติของทางด้านของนายดอยเขาก็มาไหว้ขอโทษ
เพราะทุกคนก็ไม่อยากที่จะให้มันเกิดเรื่องแบบนี้
ส่วนเรื่องพี่สาวของนายดอยบอกว่าน้องชายไปจับได้ว่านางสาวเนมีคนอื่น
ป้านางสาวเนบอกว่าเรื่องนี้ไม่รู้หรอกนะ
แต่ว่าตอนนี้ที่สำคัญคือจะเตรียมนำศพหลานเนี่ยกลับไปทำพิธีที่วัดภูกระบึงจังหวัดเลยค่ะ
มันก็เป็นเรื่องของเขาสองคนเป็นคนของสองคนไม่ติดใจอะไรค่ะไม่ติดใจการเสียชีวิตของหลาน แล้วเมื่อกี้เราได้คุยอะไรกับทางพี่พี่พี่สาวของผู้ชายไหมแฟนแฟนหลานเรา ก็ก็คุยกันแค่นี่แหละค่ะไม่เขาก็ไม่ติดใจเขาขอโทษเราเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแค่นี้เองค่ะ เจอหลักฐานว่าทางเราเนี่ยก็แบบมีผู้ชายคนใหม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราพอรู้เรื่องนี้ไหมครับ ไม่ไม่
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อร้านเลยค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกันก็รู้อีกทีเขาก็เสียชีวิตแล้วเท่านั้นเองค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตรงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่า
แล้วชนวนเหตุวินาทีที่มันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
เพราะว่าพี่สาวของนายดอยเขาอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้น
เขาได้ยินเสียงทั้งน้องชายน้องสะพ้ายทะเลาะกัน
พี่สาวของนายดอยคนนี้ชื่อว่านางพัชรีพรมราชค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาก็เล่าเลยว่าตอนที่ได้ยินเสียงทั้งสองคนทะเลาะกัน
เขาจับใจความไม่ได้หรอกนะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่พอสามทุ่มครึ่งเสียงปืนดังขึ้นค่ะ
ครั้งแรกดังสองนัด อีกหนึ่งนัดปึ้งดังตามมา
นาทีนั้นวิ่งไปเลยค่ะแต่ว่าปรากฏว่าจะเปิดประตูเปิดไม่ได้
น้องชายเขาล็อกประตูแล้วใส่กรอนเอาไว้
เลยไปบอกพ่อพ่อมาช่วยงัดประตูบ้านหน่อย
พอเข้าไปเห็นแล้วแหละว่านางสาวเนนอนเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้ไม้
สภาพเนี่ยคอพับเลยนะคะส่วนในดอยน้องชายเขาเนี่ย
เขาบอกว่านอนน้ำลายฟูมปากเลือดออกเต็มปากเลย
แล้วก็มีการเอามือละเลงเลือดที่พื้นเป็นวงกลมด้วย
อันนี้ไม่รู้ทำทำไมแต่ถามว่าทำไปทำไมไม่ยอมตอบ
ทีนี้ตัวพี่สาวนางพัชรีเขาบอกแบบนี้ว่า
สาเหตุที่ในดอยน้องชายทำแบบนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากเรื่องหึงหวงหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยน้องชายมาบอกว่า
ไปเจอว่านางสาวเนไปมีคนอื่น อยู่ที่ต่างประเทศตอนที่ไปทำงานที่กาหน้าอืม
ทางด้านของพี่สาวค่ะนายดอยยังบอกต่อนะ
น้องชายรักนางสาวเนมากและไม่อยากจะให้แฟนสาวอะไปทำงานต่างประเทศ
ส่วนนางเสาเนเนี่ยแฟนของน้องถามว่าไปทำงานอะไร
เขาไปทำงานนวดสปาไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์มาอยู่ได้แค่สามวันเอง
สุดท้ายเกิดเรื่องค่ะ
อยากรู้ว่าเขามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง ครับ
ก็ปรากฏว่าไปเจอมีโพสต์ถึงแฟนสาวเป็นระยะระยะเลยนะคะโพสต์ บ่อย ฮะ
เนื้อหาส่วนมากก็จะเป็นโพสต์ในลักษณะรักแล้วก็คิดถึง
ส่วนเมื่อวันที่ ห้าสิบห้า พฤศจิกายนนะคะนายดอยยังมีการโพสต์ข้อความไว้ว่า
ได้แค่รอแล้วก็ทำตัวดีๆรัก
แล้วยังมีการลงคลิปภาพคู่ตอนที่รักกันหวานชื่นด้วยค่ะ อืม หวยเช้าเลยหวยเช้าวันนั้นนั่นมันว่าเนี่ยมีคนไม่มันว่า คือมันว่าลบมามันทำไร คือมันบอกเราวันนะแต่เราก็ไม่ได้เอ็นเลย ค่ะก็รักหมากนะ ก็รักหมากเลย สร้างต้นไม้ปลูกต้นไม้ซื้อต้นไม้ข้างบ้าบอกว่ามีคนใหม่ใช่ไหม น
บ้านตำห้องส่วนตัวตำจกติดแอร์ พอรักแฟนก็มารอแฟนก็กลับมา แต่พอนี้ก็ว่าแฟนก็มีคนไหม จึงคิดว่า เราเราคิดในใจ กูไม่ได้คนอื่นต้องไม่ได้นะถ้า
ทีนี้พี่สาวมีการอัปเดตอาการของนายดอยด้วยนะ
ถามว่าแล้วตอนนี้ผู้สื่อข่าวเขาถามแล้วตอนนี้น้องชายเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่ามีโอกาสรอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ครอบครัวก็ได้แต่หวังจะขอให้เกิดปฏิหารให้น้องชายฟื้นกลับมานะ

อีกฝ่ายไม่ติดใจเอาความอะค่ะไม่ได้โกรธน้องชาย
ญาติอีกคนของนายดอยเขาให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะ

แต่ญาติคนนี้เขาบอกว่า
เขาไปจับใจความได้แล้วว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
เขาบอกฝ่ายชายไปถามนางเสาเนเนี่ยว่า

กูไม่ได้กลับมาหามึงกูกลับมาหาหมาของกู อุ้ย

ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากนั้นคือนางสาวเนรและนายดอยเนี่ย
เขามีเลี้ยงหมาไว้สองตัวด้วยนะคะ
ตัวเมียเนี่ยอายุสักสองปีชื่อว่าต้มเส้น

ชื่อไข่เค็มเป็นตัวผู้อายุสองปีเหมือนกัน
เขาบอกว่าคิดว่าคำพูดของนางเสาเน

อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้นายดอยเนี่ยโกรธเอา
แล้วหลังจากที่เฝ้ารอแฟนสาวกลับมาบ้านถึงหกเดือน
ก็เลยโมโหค่ะแล้วหลังจากนั้น
ก็ได้ยินเสียงนางเสาเนพูดขึ้นมาว่า
กูจะแจ้งตำรวจนะแต่เขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์นะ อืม
เขาก็เลยคาดว่าตอนที่นางเสาเนพูดว่า
กูจะแจ้งตำรวจ อาจจะเป็นจังหวะที่ในดอย
หยิบอาวุธปืนออกมาแล้วปืนก็ดังขึ้นสามนัดค่ะ
ผมสร้างอนาคตทุกอย่างแล้วให้มันกลับมา พอมันกลับมาแล้วมันจะได้ไม่ต้องกลับไป
ทำงานอีกมันจะมันก็จะสบายผมคาดหวังเยอะว่าให้เขากลับมาประมาณว่าประชดประชันผู้หญิงก็บอกว่ากลับมาดูหมากู
ถึงฝ่ายชายก็คงจะโกรธนะคำว่าคำว่ากลับมาดูหมาคือ
อะไรว่าไปตั้งห้าหกเดือนผู้หญิงเสียแล้ว
มันก็ออกมานั่งที่หน้าประตูนะประตูหน้าประตูหน้าห้องอะมันก็เอามือเล่นเลือด
เอามือเอาทำเลือดเป็นวงกลมมันกระยี่กระยี่
แล้วก็ คนแล้วมันกระยี่กระยี่เสร็จแล้วก็ไปบอกว่าเฮ้ยทำอะไร
มันก็ทำชูมือมันก็ชูมืออย่างนี้มันก็ทำอย่างนี้มันก็บ๊ายบายถึงเราก็บอกว่า
ทำไมมึงมึงทำอย่างนั้นอะน้องกับว่าเขาเฉย
เหมือนกับว่าจิตก็แตกไปแล้วไงตอนนั้น
ญาติคนนี้ของนายดอเขาบอกเพิ่มเติมนะว่า

เพราะว่ามีการไปบอกลากับภรรยาเก่าแล้วก็ลูก มาก่อนด้วยอะ โอ้โห
แล้วก็บอกให้แม่ไปบ้านญาติปิดประตูด้วย ใช่